เพลงอะไรคุณนี่กำลังดูเพลงนี้
กำลังแบบน่ารักทำไมเดี๋ยวนี้ญี่ปงญี่ปุ่นอะไรมา
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามซิงเกิลที่สองของเขากันค่ะ

สำหรับซิงเกิลที่สองมีชื่อเพลงน่ารักว่ามุ้งมิ้ง
นะคะ ก็มาโปรโมทซิงเกิลที่ สอง ของพวกเราค่ะ

นะคะก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักนิดนึงค่ะ
ที่สดใสใสแล้วก็เหมือนว่า

เพลงของเราก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับแบบว่าแนวแบบว่า
เขาเรียกอะไรเพลงเร็วเนอะสนุกสนาน
ใช่ก็เรื่องท่าเต้นของพวกเราก็จะมีความพร้อมเพรียงด้วย

ค่ะ เป็นท่าระเบิดความอย่างนี้เป็นท่าจิ้มนิ้วนะคะเต้นตามได้ง่ายๆมากๆเลยอย่าลืมโอ้

ใบตองวันนี้เธอจะทำอะไรกินอะไรกันตอนกลางวัน

นะคะ แหมน่ารักจริงนะจ๊ะ